แล้วก็ศึกนี้จะแข่งขันกันที่ประเทศไทยด้วยครับ
นั่นก็คือเดชดำรงสออำนวยสิริโชคนะครับ
เผยระหว่างแถลงข่าวในวันนี้ว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะไปป้องกันแชมป์ในเมืองไทยของเรานี่แหละครับ
ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มีความพร้อมเต็มร้อยและมั่นใจว่าจะสามารถล้มทางด้าน
โยชิทากะนาอิโตหรือว่าเจ้าของฉายาเจ้าโนบิตะ
ชกจากญี่ปุ่นวัยสามสิบสองปีได้ไม่ยากครับ
สำหรับงานนี้ครับจะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในไทย
ส่วนนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทครับได้
ร่วมกับนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย

รอบชิงชนะเลิศระหว่างวันที่ หกถึงสิบ กรกฎาคมที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ซึ่งครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย
ที่จะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงระดับโลก
รายการที่มีเงินรางวัลมากที่สุด
ส่วนราคาบัตรเข้าชมนะครับมีทั้งหมดสามราคา
ก็คือ สามร้อย สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาท
จำหน่ายวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้